มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
หวิดจะเป็นการซ้ำรอยที่แรกก็คิดว่าตีกันที่ร้านอาหารแล้ว
แล้วพอมีคนบาดเจ็บไปโรงพยาบาลเอาวัยรุ่นจะไปตีกันที่โรงพยาบาลที่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ตำรวจก็ต้องนำกำลังไปที่โรงพยาบาลก่อนค่ะกลัวไงว่าวัยรุ่นเนี่ยจะมาก่อเหตุซ้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนกว่าเนี่ยนะคะ
ตำรวจสภนางรองก็ได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นทะเลาะวิวาทตีกันในร้านในพื้นที่อำเภอนางรอง
ใช้มีดใช้ขวดเนี่ยทำร้ายร่างกายกันมีคนเจ็บหลายรายเลยค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไประงับเหตุส่วนวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุ
เขาก็ใช้ช่วงชุนละมุนเนี่ยหลบหนีไปเบื้องต้นมีคนเจ็บสามรายถูกอาวุธมีดหนึ่งราย
ถูกขวดคว่างปลาใส่อีกสองรายนะคะก็ต้องประสานกู้ชีพกู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลนางรองแล้วตำรวจเขาก็ต้องแบ่งกำลังค่ะ
ส่วนหนึ่งต้องไปดูแลความปลอดภัยให้กับคนเจ็บที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลนางรอง
เพราะว่ากลัวว่าวัยรุ่นจะยกพวกมาทำร้ายคู่อริซ้ำ
แต่เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนางรองนะคะ
จากการสอบถามเพื่อนของคนเจ็บยังอยู่ในอาการตื่นตกใจค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่นั่งดื่มกินกันอยู่ในร้านเนี่ย
ได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นสองคนสองกลุ่มมีปากเสียงกัน
แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงคว่างปลาขวดใส่กันตะลุมบอลทำร้ายร่างกาย
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครทำให้เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ย
ถูกขวดปลาใส่แล้วก็ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสามราย
ยืนยันด้วยนะว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครมาก่อน
แต่ว่ากลุ่มของพวกเขาอาจจะโดนลูกหลงค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงสายวันนี้ก็มีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ที่เป็นวัยรุ่นไปแจ้งความ
แจ้งความเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพนางรอง
เขาก็รับเรื่องโดยผู้เสียหายเขาบอกว่าตอนนั้นไปเที่ยวที่ร้าน
แล้วตัวเธอยืนอยู่บนเวทีจู่ใครก็ไม่รู้
ถีบตกลงมาจากเวทีเลยจนได้รับบาดเจ็บมีรอยถลอก
อันนี้เป็นช่วงสายเป็นภาพช่วงสายนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มคนที่ถูกลุกหลงเขาได้รับบาดเจ็บ
สินในร้านก็ได้รับความเสียหาย
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นก็พบว่าการก่อเหตุเนี่ย
ไม่มีการใช้อาวุธมีดแต่ว่ามีการชกต่อยกัน
คว่างขวดคว่างแก้วใส่กัน
แล้วตอนนี้ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่ร้าน
เพื่อหาเบาะแสแล้วก็นำตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

เมื่อคืนนี้ตำรวจนำกำลังไปคุมพื้นที่เลยนะ

กลัวเดี๋ยวจะไปตีกันในโรงพยาบาลนะครับ